วันนี้หมอไก่จะพาเราไปสักการะสังขารหลวงพ่อพูนเกจิชื่อดังที่ร่างกายไม่เน่าเปื่อย

และจะไปรู้จักกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติของกุมารทองคู่กายหลวงพ่อพูนด้วย

สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่อยู่ที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมค่ะ
เชื่อว่าสายมูแล้วก็สายบุญนะคะน่าจะรู้จักวัดนี้เป็นอย่างดีค่ะ
เพราะว่าที่วัดนี้นะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้ขอพรกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
และในวันนี้นะคะห้ามพลาดชมพิกัดเฮงเด็ดขาดเลยค่ะ
ขอพรแล้วปังแน่ตามหมอไก่มาขอพรเลยค่ะ
เมื่อมาถึงที่วัดนี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรกเลยค่ะที่เราจะต้องมาไหว้ขอพรนะคะ
นั่นก็คือสังขารขององค์หลวงพ่อพูนค่ะ
ซึ่งองค์หลวงพ่อพูนนี่ค่ะถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์
ที่มีชื่อเสียงในอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะ
ซึ่งท่านค่ะได้มรณภาพไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะเกิดปฏิหารขึ้นค่ะ
เพราะว่าสังขารขององค์หลวงพ่อพูนอยู่ในสภาพเดิม
ไม่มีการเน่าเปื่อยนะคะอย่างที่เราเห็นในภาพนี้เลยค่ะ
ยังค่ะคุณผู้ชมปฏิหารยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ
เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เพราะว่าที่วัดนี้นะคะมีการทำพิธีเปลี่ยนผ้าครองให้กับองค์หลวงพ่อพูนค่ะ
และในครั้งนั้นนะคะได้พบว่าสังขารที่ไม่เน่าไม่เปื่อยขององค์หลวงพ่อพูนค่ะ
มีบริเวณหัวไหล่กลายเป็นสีทองค่ะ
และที่สำคัญนะคะก็คือเล็บมือและเล็บเท้าขององค์หลวงพ่อพูนเนี่ย
ยังงอกเหมือนกับมีชีวิตปกติเลยค่ะ มาจากศรีสะเกษครับผม นี่คือตั้งใจมาที่วัด
ใช่ครับตั้งใจมาครับศรัทธาในองค์หลวงพ่อครับ มีความศรัทธาหลวงพ่อท่านมาก ก็มีนะเวลาแบบว่าเราทุกข์พอเรามาขอท่านอะไรเงี้ยเออมันก็เหมือนก็ดีขึ้นนะ เคยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สองนะคะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กายขององค์หลวงพ่อพูนเลยค่ะ

ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กายขององค์หลวงพ่อพูนเลยค่ะ
ก็คือกุมารทองสมบัติค่ะ
กุมารทองสมบัติค่ะอยู่กับหลวงพ่อพูนนะคะ
ตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่อท่านยังหนุ่มเลยค่ะ

ในช่วงที่มีการเคลื่อนย้ายองค์กุมารทององค์นี้ค่ะ

ชาวบ้านค่ะมีการยกแต่ยกยังไง

แต่พอองค์หลวงพ่อค่ะมีการมาแตะบ่าที่กุมารทององค์นี้
ปรากฏว่าชาวบ้านก็ทำการยกกุมารองค์นี้ขึ้นค่ะ
แล้วก็มีการได้ย้ายมาไว้ที่วัดไผลล้อมแห่งนี้ค่ะ
กุมารทองสมบัติองค์นี้นะคะมีชื่อเสียงมากเลยค่ะ
ในเรื่องของการบันดาลเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ

มีกุมารทององค์เล็กจำนวนมากเลย
แต่ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงต้องมีกุมารทองเยอะแยะมากมายแบบนี้
เดี๋ยวเราต้องไปถามผู้รู้กันค่ะตามหมอไก่มาเลยค่ะ

ผู้ที่จะมาไขความลับเกี่ยวกับเรื่องของกุมารทองด้านหลังนี้นะคะ
ก็คือพี่โอลูกศิษย์วัดไผลล้อมค่ะ

ไก่ครับสวัสดีครับ ครับผม พี่โอคะ สงสัยมากเลย
ทำไมที่นี่ถึงมีกุมารทองเยอะแยะมากมายแบบนี้คะพี่
กุมารทองที่เยอะแยะนี่คือกุมารทองที่เขาเลี้ยงไม่ได้
เขามีประสบการณ์แล้วคนที่บ้านกลัว
พอกลัวปุ๊บก็เลยเอามาฝากที่วัดไผลล้อมเลี้ยง

ก็จะมาเดินมาถามว่าหนูเล่นกับใครลูก
ก็จะบอกว่าเล่นกับพี่จุก

ก็เหมือนกับมาไม่ถึงวัดไผลล้อมค่ะ

แล้วก็มากราบไหว้ขอพรน้องสมบัติ

เวลาค้าขายอะไรมันก็เหมือนอะไรง่ายขึ้น

บางเดือนมันเงียบแต่เราขายดีอะไรประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ก็มีอยู่สององค์ที่ติดตัวตลอดครับ
และอีกจุดที่หมอไก่ว่าถึงนะคะ
ก็คือนี่เลยค่ะซุ้มบูชาวัตถุมงคลนะคะ

ใช่ครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่ง

แล้วอยากจะทราบอะค่ะว่ารุ่นไหนอะค่ะที่แบบเคยเกิดปาฏิหาริย์

ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นกุมารทองสมบัตินะครับ
แล้วก็หนุมานพระ ขุนแผนหรือว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ค่ะ
วัดไผ่ล้อมพูดถึงก็ต้องกุมารสมบัติเลยนะครับ
นี่คือสิ่งที่เป็นของมีชื่อของขึ้นชื่อของทางวัดเลย

กุมารองค์นี้นะครับที่วันนี้ให้ชม

เนื้อมวลสารเรียกว่าดินเจ็ดป่าช้า
อันนี้เป็นรุ่นปี สองห้าสี่หก นะครับ ค่ะ
ที่หลวงพ่อพูลท่านได้ปลุกเสก
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่มาร์คด้วยนะคะ